ดูสถานการณ์ภัยแล้งกันหน่อยนะคะปีนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสทีเดียวค่ะ
เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคอีสานเนี่ย
คุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์มารายงานกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ที่โคราชนะคะที่บึงกระโตนเขาบอกว่านายกเองเนี่ยสั่งการเร่งด่วน
ให้แก้ไขปัญหาภัยแรงในพื้นที่ตรงนี้เขาบอกตอนนี้แห้งจนไม่เหลือน้ำกักเก็บแล้วนะคะ
ส่วนนครพนมเองได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเปิดปิดเขื่อนไซยบุรีของที่ลาวอะค่ะ
ทำให้ระดับน้ำโขงลดลงอย่างเข้าขั้นวิกฤตเลย
เขาบอกว่ารอยพระพุทธบาทอายุ สองพัน ปีเนี่ยโผล่มาจนเห็นได้ชัดเลย

จริงแล้วหน้าฝนเราจะไม่เห็นรอยนี้ขึ้นมา

สถานการณ์ภัยแรงที่นครพนมถือว่าส่งผลกระทบต่อเนื่องนะคะ
ระดับน้ำโขงเองก็ลดลงถึงขั้นวิกฤต
ถือว่ามากที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมที่วัดบ้านเวิร์นพระบาทในอำเภอท่าอุเทน
ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะคะ
เพราะว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวมักจะเดินทางมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์อายุราว สองพัน ปี
ซึ่งจะโผล่มากลางน้ำในช่วงฤดูแรง
ก็คือระหว่างมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี
แต่ปีนี้ค่ะรอยพระพุทธบาทโผล่มาให้เห็นชัดเจนเลยในช่วงฤดูฝน

ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยจะเห็นได้แค่ครั้งเดียวก็คือฤดูแรงเท่านั้น
นี่มาเต็มเห็นชัดเจนเลย
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเลยค่ะว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
ปีนี้ถือว่าน้ำโขงลดผิดธรรมชาติอย่างมาก
เชื่อว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าปัญหาภัยแรงจะรุนแรงเพิ่มขึ้น
เพราะว่าน้ำในแหล่งน้ำต่างเริ่มแห้งขอดค่ะ
นาข้าวชาวนาก็เริ่มขาดน้ำ
และถ้ายังไม่มีฝนตกลงมาในสัปดาห์นี้ก็น่าจะส่งผลกระทบ
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับระดับน้ำโขงที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ก็ยังส่งผลกระทบกับลำน้ำสาขาสายหลักด้วย
รวมไปถึงแหล่งน้ำที่ทำการเกษตรตามพื้นที่ต่างในจังหวัดนครพนม
โดยเฉพาะที่บริเวณประตูลำน้ำอูนที่ระบายน้ำลงสู่ลำน้ำสงครามนะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบว่ามีน้ำเพียงแค่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แล้วก็เริ่มแห้งขอดวิกฤตหนักที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปี
อันนี้คือหนักมากนะรอบกว่าห้าสิบปีนี่แหละครับ
ตอนนี้เนี่ยชนรับประทานจังหวัดก็มีการเร่งการเก็บน้ำเอาไว้
งดพร่องน้ำตามประตูระบายน้ำทุกจุดที่ไหลลงลำน้ำโขง
เพื่อรักษาปริมาณน้ำเอาไว้ช่วยเหลือในพื้นที่การเกษตร

งดปลูกพืชนอกเขตชลประทานจนกว่าจะมีน้ำเพียงพอในช่วงของหน้าฝนนะครับ
ส่วนที่โคราชค่ะภัยแรงก็วิกฤตพอกันเลยนะคะ
บึงกระโตนตำบลประทายตอนนี้สภาพเนี่ย
หาความเป็นบึงไม่เจอเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันแห้งขอดไปหมดเลย
ไม่เหลือกักเก็บเอาไว้ไม่สามารถส่งน้ำไปใช้ในภาคการเกษตรได้ด้วย
นาข้าวรอบบึงกระโตนพื้นที่กว่าหนึ่งหมื่นไร่เสียหายหนักนะคะ
ต้นข้าวเริ่มเหี่ยวเฉาและใกล้จะยืนต้นตายแล้วด้วย
ชาวนาในพื้นที่บอกว่าปีนี้ฝนทิ้งช่วงนานมากค่ะ
ไม่มีน้ำจะสูบมาเลี้ยงต้นข้าวเลย
ชาวนาก็ต้องจำใจปล่อยให้ต้นข้าวยืนต้นตาย
แถมน้ำในบึงก็ไม่เพียงพอผลิตประปาหมู่บ้านอีกด้วย
ตอนนี้ชาวบ้านในสี่หมู่บ้านสองร้อยหลังคาเรือนเนี่ยเริ่มเดือดร้อนกันแล้วนะคะ
โดยบึงกระโตนแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่นายกรัฐมนตรี
เคยสั่งการให้แก้ปัญหาภัยแรงมาตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วอะค่ะ
แต่จนกระทั่งปีนี้เนี่ยหนักที่สุดเลยก็ยังคงไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะคะ ครับ
มีการรายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนวันนี้เข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วนะครับ
มีน้ำใช้ได้จริงเหลืออยู่เพียงไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นโดยเฉพาะที่เขื่อนอุบลรัฐนะ
ตอนนี้ปริมาณน้ำใช้ได้จริงติดลบนะคุณผู้ชมดูสิฮะลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับของความจุอ่างไม่สามารถนำน้ำออกมาใช้ได้เลย
เขื่อนจุลาพรเขื่อนป่าศักดิ์เหลืออยู่สี่เปอร์เซ็นต์เขื่อนสิริกิติ์เหลืออยู่ห้าเปอร์
น้อยมากครับเขื่อนภูมิพลและเขื่อนครองศรียัดเหลืออยู่หก
ก็ถือว่าส่วนหนึ่งนั้นเรานำข้อมูลมาให้ดูแบบนี้เพราะว่ามันวิกฤตจริงคุณผู้ชม
ตอนนี้อีกหลายเขื่อนสำคัญสำคัญเหลือน้ำใช้ได้จริงไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง
ก็ค่อนข้างจะวิกฤตกันหลายจุดหลายพื้นที่แล้วนะครับ
นายสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชเปิดเผยข้อมูลเลยนะคะว่า
วันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการเรียกประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็ปรับแผนการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศ
หลังปริมาณน้ำในเขื่อนทั่วประเทศเหลือไม่มากแล้ว เพื่อที่จะให้แล้งหน้าตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนไปจนถึง สามสิบ เมษายนปีหน้า
ไทยเราจะต้องรอดพ้นจากภาวะวิกฤตแล้งค่ะ
โดยหลังจากประชุมจนได้ข้อสรุปแล้วก็จะนำไปเสนอผู้บริหารระดับสูงหรือว่านายกรัฐมนตรี
และพูดคุยกันถึงเรื่องของเงินเยียวยาชาวนาและเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบด้วย
นอกจากนี้จะเสนอให้กระทรวงเกษตรหาแนวทางมาตรการต่างที่จะช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป
รับเลยว่าตอนนี้เป็นห่วง สิบสาม จังหวัดภาคอีสาน แล้วก็อีก สิบ จังหวัดภาคเหนืออย่างมาก
หลายพื้นที่ตอนนี้ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ถึงขั้นวิกฤตแล้วค่ะ
แล้วก็วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้อย่างที่บอกนะคะว่า
เขื่อนสยบุรีของลาวเนี่ยเขาจะมีการทดสอบเรื่องของการเปิดปิดเขื่อน

เพราะฉะนั้นนอกจากที่มันจะลดลงอย่างวิกฤตแล้วเนี่ย
มันอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างวิกฤตด้วยเหมือนกัน
พี่น้องที่อยู่รอบรอบริมแม่น้ำโขงเนี่ยต้องคอยดูให้ดีนะคะ
สังเกตระดับน้ำด้วยบางทีมันอาจจะถูกปล่อยออกมาจนล้น
แล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมได้เหมือนกันเขาออกมาเตือนกันแล้ว

พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วเราต้องใช้น้ำอย่างประหยัด
เพื่อให้มีน้ำนั้นเพียงพอในช่วงที่ขาดแคลนแบบนี้นะครับ